เชื่อว่าคุณผู้ชมติดตามข่าวนี้กันมาตั้งแต่เมื่อคืนช่วงกลางดึก และหลายคนก็คงได้เห็นคลิปเมื่อสักครู่นี้ไปหลายครั้งแล้วนะคะสำหรับเหตุโศกนาฏกรรมที่ผับเมลเทนบีที่สัตหีบ
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเสียชีวิตไปทั้งหมด สิบสี่ ศพนะตอนนี้และบาดเจ็บอีกกว่า สี่สิบ รายนะคะ
เรามีภาพนาทีก่อนเกิดเหตุ
คือช่วงจังหวะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกันอยู่ในผับก่อนที่มันจะเกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้นนะคะ

ใช่ค่ะก็คือยังสนุกสนานกันอยู่เลยทุกคน
เนี่ย ก่อนเกิดไฟไหม้แค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ
กำลังเล่นกันอยู่เลยแล้วหลังจากนั้นนะคะ
นี่คือภาพที่เห็นนี่นักร้องกับมือคีย์บอร์ดที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ

ส่วนอีกสามคนในวงดนตรีเนี่ยยังบาดเจ็บสาหัสอยู่
ใช่ค่ะ คือทุกคนคือกอดคอร้องเล่นเต้นระบำคือทุกคนกำลังสนุกสนานกับบรรยากาศแบบนั้นโดยไม่คาดคิดเลยว่าเที่ยงคืนสี่สิบห้านาที
เสียงระเบิดจะดังขึ้นแล้วไฟสีแดงเพลิงจะลุกไหม้ทั้งผับเมาเท่นบีนะคะ
มีหลายคลิปหลายเหตุการณ์นะครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้
นี่ค่ะ คือมันก็มาจากโซเชียลของคนที่ไปเที่ยวอะนะคะ เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะฮะ ครับ
นี่คือโซนหน้าเวทีเลยนะ ใช่ค่ะ ประมาณเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีของคืนที่ผ่านมา

ภาพนี้ค่ะ เพราะมันมีเพลิงไหม้เกิดขึ้นที่ผับแห่งนี้ ค่ะ นี่ฮะ
วิ่งหนีกันออกมาคนที่วิ่งออกมาได้แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ก็มี
ที่ล้มแล้วไฟติดตัวอยู่นั่นคือมือกีต้า มือเบสด้วยค่ะ
ก็คือวิ่งหนีตายกันออกมาแต่นักร้องกับมือคีย์บอร์ดออกมาไม่ทันนะคะ
เพราะเขาอยู่ด้านในสุดไง แล้วประตูทางเข้าออก เขาอยู่ข้างในสุด
ต้องวิ่งออกมาทางเดียว ประตูหลังสุดมีแต่ว่าล็อก ทางเดียวเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วอีกหลายคนนะฮะที่ออกมาพร้อมกับสภาพ
ไฟไหม้ติดเสื้อผ้าแบบเต็มตัวเลย เมื่อกี้มือกีต้าคือเสื้อหายไปหมดแล้วนะคะ
แล้วไฟลุกติดเต็มหลังเลยอะ เอาลองดูตรงนี้หน่อยนะครับ
อุ้ย อุ้ยหมอจ้า
อุ๊ยอุ๊ยหมอนอ่ะ
อุ้ย
ว้าย
มีคนไฟไหม้

อุ้ยมึง อุ้ย พี่หมอไม่อยู่ไหนนะ พี่หมอ อุ้ยมึง มา ไอ้บ้ามา อุ้ยข้างในยังออกมาไม่หมดเลยอะ วิ่งพี่เข้าน้ำมึงเข้าน้ำแล้ว แล้ว อุ้ย

พร้อมกับเสียงชุลมุนวุ่นวายและโกลาหลนี่ฮะ
คนเจ็บบางคนก็กลิ้งตัวไปมา
กลิ้งอยู่กับพื้นเพื่อดับไฟที่ติดอยู่ที่เสื้อผ้า

มีไฟติดตามตัวนะครับคุณผู้ชมครับ
ดูแล้วมันหดหูใจเหลือเกิน

เขียนว่าประตูเข้าออกอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ

แต่คนต้องวิ่งออกทางนั้นออกมา

ที่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

อย่างชาวบ้านแถวผับแห่งนี้

ไหม้หนักมากจริงค่ะ

ควันทั้งไฟคือมันแบบโอ้โห
ทั้งด้านข้างผับด้านหลังผับนะครับ

แป๊ะน่าน่าจะออกมาทางนี้มั้ง

ออกมาทำมาน้ำเท่าไหร่เผื่อเขานั่งทำงานอยู่อะดิ
ถ้าเพื่อนฟุ้งวิ่งออกมากูเห็นวิ่งออกมาเต็มเลย
พอไฟไหม้อะมันวิ่งไม่สนใครหรอก
นี่ฮะ อันนี้จากชาวบ้านใน พื้นที่แถวแถวมอลเทนบีนะฮะ

คือทุกคนก็แตกตื่นตกใจไปหมดเลยจริงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่โดยรอบเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ไฟไหม้อย่างเดียว
มันเสียงระเบิดด้วยแล้วไฟก็ลุกพลึบทั้งหมดเลยจริงจริง

ก็รีบมาทันที
นี่ค่ะมาแล้ว
โอ้โหแต่มันแบบมันลามไปหมดแล้วอะค่ะ
คือบางคนบอกว่าเห็นเพลิงไหม้เป็นเปลว
เพลิงขนาดนี้เนี่ยทะเลเพลิงเนี่ยทีแรกยังคิดว่าไหม้แถวประตูทางเข้าออกด้านนอก
ค่ะ แต่ความจริงเนี่ยมันไหม้จากด้านในเลยนะฮะ
แล้วก็คือไหม้ทั้งหมดข้างในจนมันทะลุออกมาที่ประตูทางเข้าอะค่ะ
นี่เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่มาดับเพลิงนะครับค่ะ
เทศบาลเมืองสัตหีบ คือเจ้าหน้าที่ก็รีบทำงานกันอย่างเร่งด่วนแข่งกับเวลานะคะ
เพราะไฟเวลาลามก็ลามเร็วแล้วก็วัสดุข้างในที่ใช้ก่อสร้างเนี่ย
ติดไฟง่ายทั้งนั้นเลย เพลิงเริ่มไหม้ประมาณตีหนึ่ง ค่ะ

พอเริ่มควบคุมเพลิงได้แล้วเข้าไปด้านในเนี่ย
โอ้โหประตูทางเข้าเลยอะ เข้าไปถึงก็เจอเลย
ผู้เสียชีวิตนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะให้ท่านดูแผนผังของพื้นที่ Mountain B นะ
ค่ะ ว่าทำไมถึงมีผู้ที่เสียชีวิต อยู่ด้านในสิบสามศพ
ค่ะ มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลวันนี้ช่วงบ่ายอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ศพ
ค่ะ นี่คือคนเจ็บที่ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
สาหัสเยอะมากเพราะว่าหลายคนเนี่ยนอกจากสำลักควันแล้วคือโดนไฟไหม้ไปอย่างน้อยๆเนี่ย
บางคนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เสื้อผ้านี่ไม่เหลือเลยนะฮะ
เนี่ยโอ้โหเห็นชัดเจนเลยว่าไฟไหม้แบบทั้งตัวผิวหนังคือไหม้หมดเลยอะค่ะ
คือพอผ่านประตูทางเข้าออกเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะมีประตูอีกชั้นหนึ่ง

พอไปเจอตรงประตูชั้นที่สองก็จะเป็นโถงกลางที่เขาจะมีที่สำหรับกินดื่มกัน

แถวนี้ก็เจอด้านในแถวห้องนงห้องน้ำพวกนี้ก็เจอ
แคทเชียร์ก็มีตรงเวทีก็มีบูธดีเจก็มีค่ะ

ก็ต้องลำเลียงศพออกมานะครับ

ที่เกิดเหตุ ที่สัตหีบชนบุรี เนื้อที่เนี่ยประมาณสามไร่ได้

เขาจะแบ่งเป็นสามโซนนะ คือโซนหนึ่งจะเป็นโซนเขาเรียกว่าโซนหมูกระทะ

ใช่เขาบอกเข้ามาถึงปุ๊บซ้ายมือเนี่ยไปกริวกันก่อนเลยจ้ะสายหิวก็ไปกินหมูกระทะ

พอได้ที่เริ่มกึ่มได้ที่เริ่มค่ำเริ่มมืด

ไปกินดื่มมีวงดนตรี ไปต้งไปเต้นอะไรกันสนุกสนานแล้วกันเนี่ย

ซึ่งเพลิงไหม้อยู่ตรงนี้

ตัวอาคารมีลักษณะเพดานต่ำ และโครงสร้างเนี่ยที่ผนังจะบุด้วยพวกโฟมหรือว่าแผ่นซับเสียง
ไม่ใช่แค่ด้านข้างของอาคารนะ บนหลัง ค่ะ

ประตูทางเข้าออก นี่ฮะท่านผู้ชมครับที่มีคำถามว่าทำไมคนถึง ไปติดไปเสียชีวิตอยู่ด้านหน้าประตูแล้วก็ด้านในรวมถึงสิบสามคนเนี่ยนะฮะ
พอเข้ามาเนี่ยประตูแรกเขาเนี่ยคือประตูหนึ่งที่เราทำสัญลักษณ์ไว้นะฮะ ก็คือประตูใหญ่เลยนะ ประตูหลักพอเข้าไปแล้วเนี่ยจะเจอโถงก่อน

เป็นโถงที่เป็นโซนเอาไว้มีโซฟาให้นั่งสูบบุหรี่ก็ได้
เนี่ยตรงกลางที่ขั้นระหว่างทางเข้าที่เป็นโซนสีเขียวเห็นไหมที่เราทำสีแยกไว้ให้

ตรงนี้ถ้านึกถึงภาพเวลาคนที่ไปสถานบันเทิงนะ
พอเปิดประตูเข้าไปปึ้ง ถ้าเสียงร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะได้ยินสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์

เพราะมันจะมีผนังกั้นอยู่อีกบล็อกหนึ่ง

พอคุณจะต่อด้านในคุณต้องเปิดประตูที่สอง

ประตูที่สองผ่านเข้ามานี่คือด้านในแล้ว

เห็นไหมฮะหลังคาหรือว่าข้าง

ด้านข้างเมื่อสักครู่เนี้ยที่ท่านดูภาพแรกเลยเนี่ย

คือมีคนบอกว่าความจริงเนี่ยเขามีประตูออกด้านข้างนะตรงนี้เห็นไหมฮะ
เอาจริงถ้าไม่ชี้เนี่ยมองเห็นไหมคะว่าประตูอยู่ตรงไหน
ตรงที่เป็นเหลี่ยมตรงนั้นใช่ไหมที่มีอะไรขาวอยู่ข้างบนบล็อกหน่อยนี่

เห็นไหมความจริงคือประตูออก
มันกลืนไปกับผนังเลยคือมันเป็นการตกแต่งอะแหละแต่ทำให้คนไม่รู้ไงคะว่าเอ้าตรงนี้มีประตูด้วยเหรอ
เพราะเขาคงจะต้องการซับเสียง ไม่ให้เสียงมันออกไปแล้วก็ให้เสียงเนี่ยมันอื้ออึงอยู่ด้านใน
นี่นะฮะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวดูแผนผังต่อนะครับ
พอผ่านเข้ามาถึงโถงด้านในแล้วเนี่ย ประตูที่สามที่จะออกได้เนี่ยมันคือด้านหลังเวทีเลย ค่ะ
ถ้าจากประตูที่สองก็มาถึงจุดที่นักท่องเที่ยวเขาอยู่กัน

ถ้าจะออกอีกประตูนึงคือประตูที่สาม
เพราะประตูด้านข้างเขาไปเอาแผ่นซับเสียงมาปิดไว้หมดแล้ว

นักดนตรีบอกว่า เขาล็อกนะ
เขาล็อกเอาไว้ใครจะผ่านเข้าออกต้องให้กาดเปิดให้
นักดนตรีบอกว่าปกติเวลาจะเข้ามาที่ผับเขาจะเข้าจากประตูข้างหลังตรงนี้แหละ

เพราะว่าเขาป้องกันว่าเดี๋ยวคนมากินมาเที่ยวแล้วแอบออกประตูข้างหลังไม่จ่ายงง
จ่ายเงินหรือว่าลักลอบเข้ามาเพราะฉะนั้นเขาจะคอยปิดคอยเปิด

นักดนตรีมาก็ไม่ต้องฝ่าจากประตูหนึ่งแล้วเดินมาถึงเวทีดนตรี

มีห้องน้ำมีจุดที่เป็นแคชเชียร์
สภาพพื้นที่เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เสียชีวิตทั้งสิบสามศพนะครับ
เมื่อผ่านประตูเข้าไปในอาคารเนี่ย
จะเจออยู่หนึ่งนะที่เป็นผู้หญิงนะครับ
แล้วก็มีผู้ชายอีกสอง ตรงนี้เจอสามศพนะครับ
นี่ค่ะอันนี้คือประตูชั้นสองแล้วนะเลย
จากห้องที่เหมือนนั่งพักนั่งชิวรอเพื่อนสูบบุหรี่

เข้าประตูแรกประตูหนึ่งเนี่ยยังไม่เจอ ไม่เจอค่ะ
แต่พอจะเข้าไปชั้นด้านในเนี่ยต้องผ่านประตูสอง

ด้านหน้าจุดที่เป็นแคชเชียร์อยู่ทาง ทาง ขวา มือของจอภาพนะ ขวา ขวาค่ะ
มือของจอภาพนะตรงนี้สี่นะครับ

บนเวทีมีผู้ชายสองที่เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าคือนัก ดนตรี และ นักร้อง นักร้องอืมแล้ว ก็มือคีย์บอร์ด
นักร้องก็คือคุณอิ่มชัดชัยชื่นค้า

เพิ่งมาเล่นในผับเป็นครั้งแรกด้วยนะ
ปกติเล่นร้านแบบเปิดโล่ง

ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็มาแทนนะฮะ

ผมได้คุยกับน้องพีชนักร้องนำของวงนี้

ก็เลยเป็นคุณรังสิมันเนี่ยมาแทนเหมือนกัน

ขณะเดียวกันอีกสามศพเป็นผู้ชาย

แต่สามศพนี้จะไม่ได้ถูกไฟไหม้

ใช่ค่ะ คาดว่าอาจจะหาที่หลบหรือว่าไปไม่ถูก
หรือว่าเข้าไปทางไหนยังไงไม่รู้ไปอยู่ในห้องน้ำชายตรงนั้น
คือเหมือนส่วนใหญ่บางทีหลายคนอาจจะเคยได้ข้อมูลว่า
ถ้าเกิดไฟไหม้เนี่ยให้วิ่งหาน้ำก่อนก็คือเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
แต่ด้วยลักษณะที่เกิดเหตุเนี่ยไฟมันโหมหนักมาก
เพราะทุกคนที่เสียชีวิตข้างในเนี่ยคือไฟไหม้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ญาติญาตินี่ร่ำไห้เลยนะครับแทบขาดใจกันเลยนะครับ
อืมใช่ค่ะซึ่งเขาบอกบางรายเนี่ยล้มตึงแบบล้มทั้งยืนลงไปเลยจริงจริงอะค่ะ
พอมาดูศพแล้วคือหลายคนทำไม่ได้แน่นอนหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีแม่ของเด็กอายุสิบเจ็ดปีอะค่ะ
แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแล้วทำไมเจ้าหน้าที่ปล่อยให้ลูกที่อายุไม่ถึงเข้าไปได้ยังไง

นาทีที่ญาติของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยมาดูศพและยืนยันตัวตนนะคุณผู้ชมโอ้โห
คุณผู้ชมต้องดูค่ะ รู้สึกจะมีคนมาแล้วครับญาติมา
ศพเนี่ยเราต้องส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพ กรุงเทพ ยังไงพ่อก็เอาเอกสารไปติดต่อรับศพที่นู่นก็ได้

ใช่ค่ะคือคุณแม่ เนี่ย
คือตามขั้นตอนเนี่ยต้องส่งไปพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล

ใช่แม่ขอยืนยันตัวตนผู้เสียชีวิตด้วยตัวเองแล้วเนี่ย
บางคนคือทำใจไม่ได้คือเป็นลมเลยอะ

ทำได้เพียงแค่ร้องไห้กอดศพอะค่ะ
บางคนเข่าซุดลงไปด้วยซ้ำ
ซึ่ง หลังจากตรงจุดนี้ที่เป็นจุดเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
สถานที่เก็บร่างของผู้เสียชีวิตตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย
เข้าไปเก็บเอาไว้ตรงส่วนของกู้ภัย
และญาติญาติเนี่ยก็จะเดินทางมารอติดต่อรับศพ
แต่อย่างที่พี่อุ๋ยบอกไปว่ายังไม่สามารถรับกลับไปบำเพ็ญกุศลได้

แล้วก็เก็บหลักฐานจากร่างผู้เสียชีวิตทั้งสิบสามศพ

คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอะค่ะ
ได้คุยกับแม่ของเด็กอายุสิบเจ็ดนะคะ
ที่มีประเด็นถกเถียงว่าทำไมปล่อยลูกแม่เข้าไปได้